มาดูคนดังที่เข้าไปเลือกตั้งกันบ้างนะครับ
ก็ไปดูฝากฝั่งของคนที่อยู่ในพักการเมือง
ดูคุณชัดชาติสิทธิพันธ์กันก่อนนะครับ
คนนี้ก็เป็นแคนดิเดตของพักนะฮะ
ไม่มีรายชื่ออยู่ในสอสอที่สมัครนะ
แล้วก็ทั้งสสแบ่งเขตแล้วก็สอสอบัญชีรายชื่อ
เป็นแค่ตำแหน่งเดียวก็คือแคนดิเดตของพัก
เมื่อเช้าเข้าคูหาเลือกตั้งนี้ครับ
หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบหก แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมนครนะครับ
ก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยตรวจลำดับชื่อ
ก็อยู่ในลำดับที่ สองร้อยแปดสิบสอง นะครับ
คุณชาติชาติก็ไปใช้สิทธิ์แล้วก็มาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
บอกว่าภาพรวมการเลือกตั้งครั้งนี้เรียบร้อยดีไม่มี
ปัญหาใดๆอยากให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากนะครับแล้วก็ตัวคุณชัชชาติเนี่ยไปออกกำลังกายมานะเมื่อเช้า คุณ มาแปลกด้วยแล้วเมื่อเช้าเนี่ยไปฟิตมานะฮะ ไปขี่จักรยานที่สนามบินสุวรรณภูมิมาแล้วประมาณสองชั่วโมง อ๋อ ก็เลย มาแปลกใช่ไหม ค่ะ
ก่อนจะใช้สิทธิ์แล้วก็เดี๋ยวจะกลับเข้าบ้านพักผ่อน

ในการทำหน้าที่ประชาชนคนหนึ่งที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง

ที่คุณอริยาบอกว่าคุณชัชชาติมาแปลก

แต่ว่ามันเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า
มันก็ถลายไปของมันเองได้นะครับ
สกุตเตอร์ไฟฟ้ามาทั้งขามาแล้วก็ขากลับ
คุณชัดชาติอะไรนะคุณตอนที่เจอสื่อเนี่ยนะ
คุณชัชชาติเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าผมอะเอาจริงโล่งตั้งแต่หกโมงเย็นของเมื่อวานแล้ว โล่งใจผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะเพราะทุกอย่างเนี่ยถูกกำหนด
ไว้แล้วแต่ฝากประชาชนนะครับในการไปเลือกตั้งครั้งนี้
ใช้สิทธิ์ความเป็นประชาธิปไตยในการไปเลือกตั้งกันนะครับ
ใช่ค่ะรวมถึงบอกด้วยบอกว่าที่บอกว่าโล่ง
แต่เมื่อวานคือหลังหกโมงไงเขาห้ามหาเสียงถูกไหม
ผมก็เลยถือว่าภาระของผมเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สิ้นแล้วแล้ววันนี้ภาระของผมก็เสร็จสิ้นเหมือนกัน
ในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะฮะหลังจากนั้น
ก็จะไปที่พักในช่วงเย็นนะครับหลังจากพักผ่อนก่อนในวันนี้
ไปที่พักในช่วงเย็นไปลุ้นผลคะแนนกันนะครับ
แล้วก็มาที่หน่วยก็มีประชาชนนะ
เข้ามากอดคุณชัดชาติให้กำลังใจเหมือนกัน
ไปไหนก็ถูกกอดทั้งนั้นเลยนะคุณชัดชาตินี้นะครับ
แต่ว่าหน้าที่ของคุณชัชชาติอย่างที่บอกไปวันนี้มาใช้สิทธิ์แล้ว
หลังจากนั้นก็รอลุ้นอีกนานอีกนานพอสมควรนะ
กว่าที่จะมีสอสอเข้าไปอยู่ในสภากันจนเสร็จสิ้น
และถึงจะมีการเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เพราะคุณชัดชาติก็ถือว่าเป็นแคนดิเดตนะ
แต่ไม่ได้มีการสมัครสอสอบัญชีรายชื่อสอสอแบบแบ่งเขตด้วยนะครับ